คุณผู้ชมไปต่อที่เรื่องของเกจิชื่อดังที่สาแก้วเขามีการไปขอลูกศิษย์ขอญาติโยมในการสร้างวัตถุมงคลขึ้นมา
อืมนะเป็นเหรียญรูปไข่รุ่นมหาบารมีหกสองเพื่ออะไร
เอาเงินตรงนี้ไปสร้างถนนให้กับโรงเรียน พระท่านก็บอกว่าเอาอยากทำดีกว่า
ดูพระท่านเองก็ชรามากแล้วนะครับที่วัดป่าใต้พัฒนาราม
นบจอมงามมีศรีอดีตประธานสภาองค์กร บริหารส่วนจังหวัดสะแก้ว

จะขออนุญาตให้สร้างวัตถุมงคลเหรียญรูปไข่
รุ่นมหาบรมีหกสองเป็นกรณีพิเศษ

มอบให้กับโรงเรียนบ้านทัพใหม่นะครับ
นายนบจอมก็บอกว่าหลวงปู่บุตรดานั้นเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงด่งดังมากเลย
ปัจจุบันเนี่ยคุณท่านอายุหนึ่งร้อยเก้าปี
แต่ว่าอย่างที่เห็นแหละท่านก็นั่งตรงนั้นแต่ว่าสุขภาพกายก็ดี

ทุกวันจะมีชาวบ้านในท้องถิ่นหรือว่าใกล้เคียงเดินทางไปกราบไหว้ขอพรไม่ขาดสาย

เพื่อเอาเงินตรงนี้ไปสร้างถนนคอนกรีตให้กับโรงเรียนบ้านทัพใหม่
ใครสนใจสั่งจองได้ครับ
ที่วัดป่าใต้พัฒนารามหรือโทรศัพท์ไปเบอร์ตรงเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอ